คุณผู้ชมค่ะกระแสข่าวเรื่องของหลังจากที่ปลดล็อกใบกระท่อมออกจากยาเสพติดแล้วเนี่ยนะ
เราก็เห็นกระแสต่างออกมาเยอะมากที่นำเสนอข่าวมานะ
ทั้งออกมาขายข้างทางบ้างแหละขายเป็นใบทั้งออกมาขายสี่แยกไฟแดงบ้างล่ะแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
แต่วันนี้มีอีกหนึ่งร้านคุณผู้ชมที่จะนำเสนอเพราะว่าเขานำใบกระท่อมมาทำเป็นเมนูสร้างสรรค์แล้วออกมาขายจนได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียว
ฉันไปส่องเจอก็เลยจะมาบอกต่อติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
เอาล่ะคุณผู้ชมมาที่นี่ร้านชื่อว่าร้านมานีมานะ

เป็นเจ้าของร้านที่ต้องบอกว่าเขาผันตัวมานะคะจากธุรกิจเดิมก็คือ ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วผันตัวมามาขายติ่มซำขายติ่มซำควบคู่ไปกับการขายค็อกเทล
น้ำกระท่อมอย่างอ่อนๆไร้แอลกอฮอล์ นี่คุณ คุณพนิดาเนี่ยเล่าให้ฟังว่า อ้าว
หลังจากธุรกิจเดิมปิดไปนานถึงหกเดือนนะคะก็มีการปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนครั้งนี้ถือว่าเป็นการฉวยเอาสิ่งใหม่มาสร้างเป็นการตลาดในพื้นที่
เพื่อจะดึงดูดความสนใจลูกค้าแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กลับมามากมายเลยทีเดียว
ก็ต้องยอมรับว่าการเปิดร้านเหล้าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาก็คือปิดยาว
แล้วก็ได้รับผลกระทบกันไปเยอะสำหรับเมนูของทางร้านนี้นะคะ
เมนูน้ำใบกระท่อมที่นี่เขาก็มีการปรับเล็กน้อยนะ
จนคนที่เอาเป็นว่าคนที่ไม่เคยทานก็สามารถทานได้ทานเป็นยาได้เลย
ตอนนี้เขามีเมนูเมนูค็อกเทลเรียกเป็นม็อกเทลแล้วกันนะเพราะว่าเขาไม่ใส่แอลกอฮอล์นะ
นะมีทั้งหมดนะคะสี่เมนูก็คือทอมเบอรี่ ทอมลี่ซี ทอมเบอรี่
ทอมลี่ซี ทอมแอปแอปและทอมออริจินัล นี่ชื่อน่ารัก
ราคาขายแก้วละสามสิบบาทเท่านั้นเองยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ
เขาก็มีอีกเมนูก็คือเอาใบกระท่อมไปทอดกรอบแล้วก็ขายจานละสามสิบบาท
ก็คือมีสามใบนั่นแหละเปิดขายไม่กี่วันเองคุณ
ลูกค้าอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องเลยแนะนำใครอยากจะไปลองชิม
นูสร้างสรรค์จากใบกระท่อมนะคะไปกันได้ที่ร้านมาหนีหมานะ
เขาขายทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะจ๊ะเป็นไอเดียการปรับตัวแหละ
ยุคนี้จากร้านเหล้าเนาะก็ปรับมาขายแบบเมนูสร้างสรรค์จากใบกระท่อมแทนนะคะ
ก็เป็นไอเดียดีนะมาฝากกันเนาะคุณผู้ชม